อุชวาบ เมื่อเช้านี้ยังไงคุณพี่ เดี๋ยวก่อนนะ รายการนี้จะเข้ายังไงก็ได้เหรอ อะไรนะฮะ ฟรีฟอร์มครับพี่ ครับ ก็คุณพี่ตอนแรกอย่างเงี้ย

ชมครับพอดีผมยืนคุยกับทางคุณอุ๋ยภาคภูมิอยู่

นะคะ คุยเรื่องอะไรอะไร คุณก็ต้องอย่ายุ่งนะฮะ มีเรื่องบาง
คุณอยากคุยแต่ยุ่งนะ นะครับ โอ้โหจะบอกว่า แอบได้ยินเรื่องคุยนะแต่ว่าพูดไม่ได้ยังเป็นเรื่องซี เราก็นอก
น้อมเดินก้มหน้าก้มตาแล้วแอบหูฟังอยู่นะ

วันนี้วันจันทร์จะบอกว่าเมื่อเช้าคือฝนตกตั้งแต่เช้ามืด

แล้วก็รถติดแบบอย่างหนักหน่วงมากทีเดียวนะคะ

เมื่อสักครู่นี้พี่ชาวมาเขาติดหนักมากเหมือนกันใช่ไหม

บริษัทเงินเดือนเพิ่งจะออกวันนี้บางบริษัทเงินเดือนออกวันศุกร์ที่แล้ว

ของพี่ออกศุกร์ที่แล้วนะครับผมเงินเดือนออกมาเหมือนเงินทอนนะฮะ

จะบอกว่าอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่คนก็เตรียมแผนกันจะไปเที่ยว

วันที่เจ็ดก็อาทิตย์หน้าวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดอีก

ถือว่าค่อนข้างมีแพลนพี่มีแพลนไหมคะ

แล้วก็งงมากว่าเขาบอกว่าเขาถามพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มไม่ตอบ

ถามเรื่องรายการของพี่อยู่อันหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้ว

ใช่อันนั้นไงอันนี้ก็ถามอีกอันหนึ่งที่ลูกคุณพี่ไปด้วยอะไรอย่างนี้

เออทำไมพี่หนุ่มถึงไม่ทำแล้วล่ะเขาบอกว่าเขารอให้รถเมย์ถามออกรายการให้อยู่อะไรประมาณนี้

น้องเข้าเรียนเรียนหนังสือแล้วนี่เนาะ
คือคณะผู้จัดทำอาจจะอยากจะแบบปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับมีความคือเราทำมานานแล้วไง

เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องแบบมีการพัฒนารายการบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันไป
ไปในทางที่โตขึ้น

ก็คืออาจจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เล็ก แต่ยังมีอยู่ อ่า

แต่ข่าวใส่ไข่ยังไม่เปลี่ยนนะคะยังยังเหมือนกันอยู่นะ
เดี๋ยวแองจี้บอก แล้วอีกหนึ่งเรื่องครับพี่เมย์วันนี้เป็นวันยื่นภาษีวันสุดท้ายนะ

ถ้าตอนเช้าวันนี้คุณตื่นขึ้นมาคุณอาจจะมีฟีดเด้งขึ้นมาว่าวันนี้คุณจ่ายภาษีหรือยัง
อืมอาจจะเป็นแบบนั้น นะคะสุดท้ายแล้ววันนี้ ครับผม
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับมีการพูดคุยกันเรียกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะร้อนทีเดียว
เรื่องราวของเรือดำน้ำนะครับอีกสองลำคือลำที่สองแล้วก็ลำที่สาม
มูลค่ารวมทั้งหมดสองหมื่นสองพันห้าร้อยล้านนะครับแน่นอนครับว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็ได้มีการเบรก ซื้อเรือดำน้ำ
บอกให้เลื่อนไปอีกหนึ่งปีนะครับ คือนายอนุชาบูรพบูรพชัยศรีนะฮะ
ก็คือเป็นโฆษกประจำสำนักนายมนตรีเนี่ยท่านก็เปิดเผยนะฮะว่า
จากกรณีที่คณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะแล้วก็พิจารณางบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหม
โดยกองทัพเรือขอจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำนะฮะในงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งหมดเนี่ย
อันนี้คือแบ่งชำระนะฮะ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทแบ่งชำระทั้งหมดเจ็ดปีด้วยกัน นะครับ ครับ ค่ะ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะฮะเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทางกองทัพเรือนั้นขออนุมัติงบนะฮะ ครับผม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีการเสนอของงบประมาณเข้ามา
เพื่อจัดซื้อเรือดำน้ำในวงเงินเดิมนะฮะ
ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยก็ชี้แจงถึงความจำเป็นนะครับในการจัดซื้อลำที่สองแล้วก็ลำที่สามนะครับ
ซึ่งลำที่หนึ่งเนี่ยซื้อไปแล้วก่อนหน้านะฮะก็จะมีการส่งมอบในเวลาต่อมานะครับ
ล่าสุดนะฮะรู้สึกว่าทางท่านนายกเองเนี่ยท่านก็จะบอกนะครับบอกว่า
ชะลอไปก่อน หนึ่งปี นะฮะหนึ่งปีนะครับเพราะว่า เอ่อเหมือนกับจะให้ช่วย ปากท้องครับผม
แบ่งเบาภาระ แบ่งเบาภาระปากท้องพี่น้องประชาชนชาวไทยไปก่อน
เสียงเล็กถึงท่านนายกจริงด้วย ก็คือต้องอีกหนึ่งปีก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าจะเป็นยังไง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะแบ่งจะเหมือนกับดูแลเรื่องปากท้องประชาชนหนึ่งปีคงไม่พอ ครับผม
ผมมองว่าต้องใช้เวลาอีกหลาย เพราะว่า หลายปีเนาะพี่หนุ่ม กว่าจะฟื้นตัวกว่าจะ
หนักมากโควิดมาครั้งนี้ก็หนักมากนะฮะแต่ในของกองทัพเรือเขาก็บอกว่ามันเป็นงบของทางกองทัพเรือ
ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องอาจจะมีพรบการโอนงบมาช่วยหรืออะไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ถูกไหมฮะก็ต้องไปดูตรงนั้นด้วย
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้
ปีนี้จะหมดแล้วเพราะนี่กันยาแล้วกำลังจะเข้ากันยา ก็อีกหนึ่งปีก็จากนับจากวันนี้หรือเปล่าไม่รู้ไปอีกหนึ่งปีข้างหน้า
แต่ก็ต้องไปดูอีกนะหนึ่งปีข้างหน้าว่าฟื้นหรือเปล่า ถูกไหมใช่ ผมว่ายังอะพี่หนุ่ม
ถ้ายังก็ต้องก็ต้องอาจจะต้องมีดูไปอีกเพราะว่าบางบางที่เนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้มีการซื้อไปเลย
เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ผมว่านะ นะครับ อ่า ส่วนส่วนในมุมของทาง กองทัพเรือหรืออีกมุมของทางฝั่งที่เขามองเห็นก็ก็มีนะฮะ
ที่บอกว่าเออควรจะต้องซื้อ ก็เป็นสองมุมมอง นะครับ ครับผม ฮะ
เมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาแล้วบอกว่าสวัสดีคุณบุ๊กโกะ แอบงงไปเบาๆแป๊บนึงคุณบุ๊กโกะรหัสไปทางนี้

เมื่อกี้นี้ก็มีเหมือนกันสวัสดีคุณหนุ่มวันนี้พี่หมวยสวยมาก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิจฉาชีพค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีการเอาเด็กมาบังหน้ากัน
เพราะว่าบางทีคนเห็นก็จะรู้สึกว่าสงสาร
อันนี้เขาก็เลยเอามาเตือนภัยกันนะคะ
หลังจากมิจฉาชีพเอาเด็กมาบังหน้า

โดยอ้างว่าลูกยังไม่ได้กินข้าว
จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ค่ะ

สงวนนามสกุลเอาไว้อายุสามสิบสองปี
เขาเป็นแม่ค้าขายเนื้อหมูอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

เปิดเผยบอกว่าจากภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
มีชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มา
โดยที่มีเด็กชายนั่งด้านหน้ามาด้วย
ทั้งสองคนใส่หน้ากากอนามัย
จอดที่หน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามาหาตน

ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในวิทยาลัยเทคนิคสารพี
แล้วก็เป็นลูกค้าที่ร้านด้วย

เนื่องจากว่าลูกชายได้นำเงินค่าอาหาร
ใส่ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ทำตกหาย

จะเป็นแบบว่าไม่มีเงินค่าอาหารตามสั่ง

ซึ่งลูกชายเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเลย
ค่าอาหารเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท

พอตอนค่ำเนี่ยถ้าภรรยากลับมาจากทำงานแล้ว
จะนำเงิน๑๗๐บาทมาคืนให้
พร้อมกับให้เบอร์ติดต่อเอาไว้ด้วยค่ะ
ตนก็มีลูกน้อยเกิดความสงสาร

โทรไปหาก็ตัดสายทิ้ง
คิดว่าเขาน่าจะตั้งใจหลอกลวงเงินตั้งแต่แรกแล้วแหละ
จนถึงวันนี้ก็ได้พยายามติดต่อไป

อยากจะเตือนภัยให้ชาวบ้านแถวสารพีทราบค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็ถือว่าให้น้องเขาก็ไปทานอาหารนะเนาะ

แต่คิดว่าการกระทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง

อยากจะให้ทำมาหากินอย่างสุจริตจะดีกว่า
ไม่ใช่แบบนะไปอ้างกันแบบนี้

มันอาจจะเป็นช่องทางที่คนจะแบบว่า

แต่อันนี้อันนี้ผมกำลังไม่รู้จะช่วยพี่เขายังไง

เขาบอกว่าหมูทอดที่ซอยรัชดาเนี่ย

ส่งมาถึงแฮชแท็กข่าวใส่ไข่ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะช่วยผมก็ไม่รู้จะช่วยพี่ยังไง ครับผม

ล่าบางทีเวลาขึ้นแล้วลงยากจัง

ไม่หรอกแต่ว่าคือเขาอาจจะรู้สึกแบบเหมือนแบบอาจจะมีขึ้นราคาบ้างของซื้อของขาย
ก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวถ้าเขาทราบว่าตอนนี้ราคาหมูลงเดี๋ยวเขาก็คงลง
ให้โอกาสเขาหน่อยก็ ก็ต้อง ครับผม นะฮะ
แต่ถ้าไงแล้วสามวันแล้วยังไม่ลงก็แจ้งมาทางทวิตเตอร์พี่หนุ่มเหมือนเดิมก็ได้
วันแล้วยังไม่ลงที่พูดเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงยังไงก็ไม่รู้ดูสิ แจ้งมาเดี๋ยว
พี่หนุ่มเข้าใจคนชอบกินเพราะพี่หนุ่มชอบชอบกินหมูกระจกไงหมูแบบหมูทอดหมูหมูทอดเจียงไฮ้พี่หนุ่มชอบ
ใช่ส่งมาให้กินก็ได้นะที่ไทยรัฐ ครับผมหมูกระจกนะหมูกระจก

หมูทอดเจียง ไฮ้ที่มัน เส้นเล็กๆ แล้วกินกับข้าว เหนียว ใช่ หมูหมู เจียงไฮ้ก็ชอบอ่า อ่า เส้นเล็กๆมันน้อยๆหน่อย กรอบๆ เคี้ยวแก้วหูร้าวนะครับผมนะฮะ อืม กรอบ
น้อง น้องรถเมย์ครับ ปกติแล้ววัคซีนอ่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ย เขาเขาสามารถฉีดป้องกันได้เหรอ? อ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุแบบน้อยๆเลยจริงๆอะเขาจะมี คือเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น อ่า แปดขวบเก้าขวบ

คือต้องฉีดตอนนั้นจะดีด้วย ตั้งแต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ ใช่ถูก อืม
เป็นการป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่น เป็นการป้องกันสมมุติว่าถ้าอายุเยอะขึ้นมาแล้วจะฉีดได้ไหมได้ แต่ผลอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ว่ามีข่าวที่ทำให้พ่อแม่ใจสลายครับคุณผู้ชมครับ
ลูกวัย สิบเอ็ด ขวบครับ ดับฮะ หลังฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนั่นเอง
ได้นะฮะโพสต์ภาพงานศพของลูกสาวพร้อมข้อความระบุว่า
ลูกผมเสียชีวิตเนื่องจากไปโรงเรียนแล้วมีไข้
ทางโรงเรียนได้เอาหมอเนี่ยมาฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกครับ
โดยที่ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ตรวจวัดไข้ก่อนลูกเกิดอาการแน่นหน้าอกอาเจียน
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับล่าสุดนายสุรพจน์นะครับผม
อายุสามสิบเอ็ดปีเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลังจากน้องเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนนะครับ
ป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับลูกสาวแต่ขณะนั้นลูกมีไข้ครับ
วัดได้ตอนเช้าเนี่ยสามสิบเก้าองศาคุณครูก็ให้นอนพักครับ
จนกระทั่งช่วงประมาณบ่ายสองจึงให้เข้าไปเข้าแถวครับฉีดวัคซีนโดยทางเจ้าหน้าที่นามัยฉีดให้
ช่วงเย็นครับก็ไปรับกลับบ้านตามปกติจากนั้นน้องเนี่ยเริ่มบ่นว่ามีอาการขึ้นไส้เวียนหัว
แน่นหน้าอกแม่คิดว่าลูกเนี่ยคงจะป่วยแบบธรรมดาจึงให้กินยาแล้วก็นอนพัก
แล้วคอยถามอาการเช็คอาการเรื่อยครับซึ่งลูกเนี่ยก็บอกว่าค่อยยังชั่วแล้ว
กระทั่งเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ไปโรงเรียนตามปกติกระทั่งเวลาแปดโมงเช้า
คุณครูเนี่ยมาส่งที่บ้านบอกว่าน้องไม่สบายมากครับจึงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลมหาราช
ซึ่งหมอเนี่ยมีการซักประวัตินะครับจึงบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนให้นะครับ
พร้อมตรวจวัดอุณหภูมิไข้สูงถึง สามสิบเก้า องศาครับทางโรงพยาบาลก็เลยเจาะเลือดตรวจหาไข้เลือดออก
แต่ผลออกมาไม่พบครับจึงจ่ายยาให้กลับมานอนพักฟื้นที่บ้านนะครับ
เที่ยงคืนของวันเสาร์ครับเริ่มมีอาการอาเจียนหนักฮะ
ตนพยายามเรียกลูกสาวก็ไม่ขานตอบจึงเปิดประตูเข้าไปดูครับ
เห็นว่าลูกเนี่ยนอนหมดแรงสลบไปจึงรีบพาส่งโรงพยาบาลมหาราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้
ซึ่งลูกน่าจะเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวนั่นเองครับและตนเนี่ยก็ติดใจในการเสียชีวิตเนื่องจากลูกเนี่ย
ไม่เคยมีประวัติโรคประจำตัวแล้วก็ไม่เคยป่วยเลย
ซึ่งครอบครัวเชื่อว่ามีสาเหตุมาจากการฉีดวัคซีนที่โรงเรียนนั่นเองครับในขณะที่มีไข้สูง
แล้วก็อาจจะแพ้นะครับผมแพ้ยาทั้งนี้เนี่ยได้สอบถามผู้อำนวยการโรงเรียน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางผอเนี่ยก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่วัดไข้ก่อนจะฉีดยานะครับ
แต่เพื่อนเนี่ยของลูกเนี่ยบอกว่าตอนที่ฉีดวัคซีนไม่มีการวัดไข้มาก่อนเลย
อย่างไรก็ตามเมื่อสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ
การสูญเสียครั้งนี้เนี่ยเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว
เนื่องจากตนมีลูกสาวเพียงคนเดียวจึงอยากจะเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับลูกสาวและครอบครัวครับ
ได้โพสต์ถึงวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกว่า
การฉีดวัคซีนเนี่ยจะได้ผลดีเนี่ยเหมือนที่รถเมย์บอก
ในกลุ่มอายุน้อยก่อนการมีเพศสัมพันธ์
และแนะนำในช่วงอายุ เก้าถึงยี่สิบหก ปีครับ
ซึ่งเป็นการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ทุกเรื่องก็มีความเสี่ยง
และจำเป็นต้องสังเกตอาการหลังฉีดเช่นเดียวกับการให้ยาชนิดทุกชนิดนะครับ
ตัววัคซีนเองเนี่ยถือว่าปลอดภัยมากผลข้างเคียงที่เจอบ่อยก็จะมีอะไรบ้าง
เจ็บแขนไข้ต่ำปวดหัว คลื่นไส้เวียนหัวแล้วก็อันตรายถึงชีวิตเนี่ย
มีโอกาสเกิดได้สามในหนึ่งล้านนะครับ
แต่ว่ากำลังงงว่าโดยปกติเนี่ยเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
บางทีก็เป็นแบบเฉพาะคนไม่ได้หมายถึงว่าเราเพิ่งรู้ว่า
โรงเรียนมีการฉีดวัคซีนแบบนี้ให้ด้วยนะ
คือสมัยใหม่รถเมย์อาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง

ในร้านอเมริกาในเมืองไทยยังไม่เคยเจอ
ครับผม คืองงอะเพราะว่าอย่างรถเมย์ไปฉีดเนี่ย

ก็คือประมาณสักอายุยี่สิบนิดอะไรอย่างนี้
แต่ทั้งนี้ ทั้งนั้น ก็ต้อง ไปดูด้วยว่าตัวเด็กเนี่ยคือคุณพ่อเด็กบอกว่าแต่ว่าอันนี้มีที่ โรงเรียนด้วย
เด็กเนี่ยป่วย ไม่สบายมีไข้ นะฮะ อืม
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าทีมที่ไปฉีดให้เนี่ย

เราก็ไม่รู้เหมือนกันไงอัน นี้ทางทางสาธารณสุขต้องออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกันฮะ ครับ
เพราะบางทีอาจจะเป็นแค่เจ้าหน้าที่
จะไม่ได้แบบมีการ เช็ค ระมัดระวังหรือ เช็คหรืออะไร ไม่ได้เช็คกันก่อน
อันนี้คือผมไม่ได้ไปกล่าวโทษหรือไปก้าวร่วงนะ
หมายถึงมีการตั้งข้อสังเกตถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วย
คือเราก็ไม่รู้ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
อย่างที่พี่หนุ่มบอกเขาบอกว่าการเกิดผลข้างเคียงรุนแรงอื่นเนี่ย
หรือว่าเสียชีวิตจากยาชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างต่ำมาก
ถ้าหลังฉีดมาแล้วมีอาการเวียนหัวหายใจไม่ออกหรือหมดสติเนี่ย
ต้องได้รับการประเมินแล้วก็ให้แพทย์รักษาโดยทันที
ครับผมซึ่งอาการที่จะแพ้ยาได้เขาบอกว่าน่าจะ ในสี่สัปดาห์ป่ะ
ในเดือนหนึ่ง หรืออะไรอย่างนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
น่าจะประมาณเขาทันทีอย่างเงี้ยเหรอคะอันนี้คือ ไม่กี่วันเองเนอะ
แต่คือด้วยประจวบเหมาะกับที่น้องเขาเป็นไข้อยู่แล้วตามที่คุณพ่อบอกไป
ก็เลยไม่รู้ว่าพอฉีดไปแล้วเอฟเฟคมันอาจจะแบบเกิดกับน้องหรือเปล่า

เสียชีวิตหรือแพ้มีผื่นหอบเหนื่อย
เรียกว่าอาการหลังได้รับวัคซีนภายในสี่สัปดาห์ อืม
หนึ่งเดือนอ่านะครับ แต่อยากรู้มากว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนมีให้ฉีดแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้นะคะใครแบบว่ามีข้อมูลเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเดี๋ยวอ่านในทวิตเตอร์พี่หนุ่มก็ได้ค่ะ
ครับแต่อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคุณหมอส่งมาให้พี่ อันนี้คุณหมอส่งมานะฮะเพราะเราไม่ เคยเห็นเลยอะอืมอืมอ่าฮะ
อันนี้คือแบบฉีดในระบบปกติแต่แบบโรงเรียนไง
ก็บอกว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะฮะ
ครับ แปปิโลมานะฮะซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดหูดหงอนไก่หรือว่ามะเร็งปากมดลูก
ซึ่งเป็นสาเหตุการตายในไทยปัจจุบันไทยเนี่ยฉีดให้กับเด็กหญิงเนี่ย
ฟรีนะฮะอายุที่เหมาะสมก็คืออย่างที่บอกไป เก้าถึงยี่สิบหก ปี
ปกติจะฉีดสามเข็ม เนี่ยนะฮะ แล้วก็ในอดีตเนี่ยต้องจ่ายเงิน อืม
เข็มละ ประมาณสองพัน ถึง สามพัน บาท นะฮะ ปัจจุบันไทยเราเนี่ยให้ฟรีนะฮะปห้าจำนวนสองเข็ม ใช่ ต้องมันต้องจ่ายเงินใช่สมัยก่อนของ รถเมล์จ่ายเงินไง โอ้ดีจังเลยอะ อ๋อครับผมมีอัปเดต นะฮะอะทางด้านผอโรงเรียนวัด นะ
ที่โรงเรียนเนี่ยแล้วก็ติดใจสาเหตุการตายนั้นนะครับ
เมื่อเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับนะฮะ
โรงเรียนวัดบางสงบอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ปฐมศึกษาพระนครศรียุธยาเขตหนึ่งเนี่ย
ได้เดินทางมาร่วมประชุมกับนางสาวจินตนาจูงใจ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผมวัดบางสงบ
เพื่อติดตามข้อที่จริงกรณีการเสียชีวิตของน้องครีม

หลังจากนี้เนี่ยน้องหลังจากที่น้องได้วัคซีนมะเร็งปากมดลูก
จากที่โรงเรียนไปแล้วมีอาการแน่นหน้าอกอาเจียนและไข้ขึ้นจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นางจินตนากล่าวว่าการที่นักเรียนเนี่ยฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเป็นไปตามนะครับผมนะ
แผนเฝ้าระวังมะเร็งปากมดลูกของโรงเรียนแล้วก็ของโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพสุขภาพตำบลบางนาโดยนัดฉีดครั้งที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ
ครั้งที่สอง ยี่สิบแปด สิงหาปีนี้เช่นเดียวกันโดยทั้งสองครั้งเนี่ยได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองมาก่อนแล้ว
ซึ่งการฉีดวัคซีนครั้งที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยดีนะครับ
นักเรียนเนี่ยไม่มีการผิดปกติแต่อย่างใดส่วนในการฉีดครั้งที่สองคุณหมอได้นัดมาเพื่อฉีดวัคซีนตามรอบใบนัด
ตามกำหนดคุณครูจึงได้นัดนักเรียนมาโรงเรียนในช่วงเช้าซึ่งนักเรียนมีอาการร่าเริงตามปกติ
ไม่มีอาการไข้แต่อย่างใดจนกระทั่งช่วงบ่ายคุณหมอเข้ามาฉีดยา
ซึ่งระหว่างที่รอคุณหมอเนี่ยนักเด็กนักเรียน ก็นั่งหลับในห้องเรียนแต่ไม่ใช่การหลับเพราะป่วย
และทางโรงเรียนก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กป่วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเย็นก็ปล่อย นักเรียนเนี่ยกลับบ้านตามปกติ
เน้นย้ำว่าทางโรงเรียนไม่ได้มีหน้าที่ในการฉีดวัคซีนแต่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับคุณหมอเท่านั้นนะครับผม
นะฮะ คือโรงเรียนเขาก็ออกมาชี้แจงแบบนี้ในมุมของโรงเรียน
เดี๋ยวก็ต้องไปดูแล้วฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง

ตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าโรงเรียนเด้งเชือกสาธารณสุขเด้งเชือกเพราะว่าทางครอบครัวเองเขาก็ สูญเสียลูกอะนะ

แล้วก็อย่างที่คุณพ่อเขาบอกว่าถามย้ำอีกว่าก่อนฉีดวัคซีนเนี่ยได้มีการวัดไข้เด็กหรือไม่

เพราะว่าเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่ทำการฉีดวัคซีน
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้เนี่ยโรงเรียนจะหาแนวทางช่วยเหลือครอบครัวตามความเหมาะสมต่อไป
แต่ทั้งนี้จะต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองฮะ

เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่

แต่ว่าต้องต้องบอกด้วยนะฮะสำหรับคนที่มีบุตรหลานเป็นผู้หญิงเองเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะ
คือก็ยังยืนยันว่าวัคซีนเนี่ยปลอดภัย

นะครับไม่ใช่เดี๋ยวเห็นข่าวนี้เราอ่านออกไปแล้วกลายเป็นว่า

กลัวไม่กล้าไปฉีดกันคือจริงแล้วโรคเหล่านี้มันน่ากลัวมากกว่าวัคซีนอีก

อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่าในอเมริกาเนี่ยนะฮะ

ที่จะพบว่าแพ้ในเมืองไทยยังไม่เคยเจอ

นะครับอันนี้อาจจะเป็นอีกเคสกรณีแบบ

อีกกรณีนึงซึ่งแบบเดี๋ยวต้องไปดูสาเหตุในการชนะสูตรก่อนว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นหลายคนจะไปฉีดแล้วกลัว

หรือแม้กระทั่งโตแล้วอาจจะกลัวไม่ต้องกลัวนะฮะ

แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปแปลงเป็นเซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็งได้
อันนี้คือสำคัญมากนะครับคืออย่าไปมองข้าม
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะครับผม
วันนี้คุณมดดำไม่อยู่ค่ะ ไม่อยู่ครับ

พาหมู่คณะไปกันหลายคนอยู่ พี่บุโกะวันนี้ไม่ได้มา
เพราะพี่บุโกะลงไปอยู่กับหมู่คณะด้วยนะคะ
ว่าจะไปทำอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่าให้ฟังจริงจัง
ทุกคนบอกว่าไปร่วมทำบุญวันเกิดก่อนคุณแม่
ใช่ค่ะ อ๋อแล้วก็ไปวัดที่พี่หนุ่มไปยกฐานพระด้วย
ใช่วัดยางใหญ่ตา ว่าพิธียิ่งใหญ่

เมื่อกี้ก็มีคนสนใจเรื่องของ อ่าวัคซีนมาก เมื่อกี้นี้ วัคซีน ครับ
ที่คุณเช้าบอกว่าอะไรโรงเรียนก็บอกว่า
ตอนนี้เขาโควิด ทุกที่เขาก็ต้องวัดอยู่แล้ว แต่
นี่คือในก่อนจริงแล้วเขาบอกว่าจริงแล้วก่อนที่ทำการฉีดวัคซีนเนี่ย
แพทย์จะต้องเป็นคนวัดไข้แล้วก็ทำการฉีดวัคซีน
ขอเน้นย้ำว่าทางโรงเรียนไม่ได้มีหน้าที่ในการฉีดวัคซีน
ก็บอกว่าเมื่อถามย้ำก่อนฉีดวัคซีนได้มีการวัดไข้เด็กหรือไม่

เพราะเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่ทำการฉีดวัคซีน

คือโรงเรียนทุกโรงเรียนก่อนเด็กเข้าโรงเรียน

อาจจะวัดไข้ช่วงเช้าแล้วไงพี่หนุ่ม
ไม่รู้อะแต่ว่า คือ
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวแพทย์เนี่ย
คงจะทำการวัดไข้ก่อนแล้วค่อยฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าน่าจะเป็น เป็นหน้าที่ของแพทย์

อันนี้ผมสันนิษฐานเอานะเพราะว่าฉีดในช่วงบ่าย

ซึ่งนักเรียนมีอาการร่าเริงตามปกติ
ไม่มีอาการไข้แต่อย่างใด
จนกระทั่งช่วงบ่ายคุณหมอเข้ามาฉีดยา

เด็กนักเรียนก็นั่งหลับในห้องเรียน

แล้วทำไมครูถึงรู้ทำไมพ่อก็ถึงบอกว่าลูกเป็นไข้อะ
และทางโรงเรียนก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กป่วย

ผมว่าจริงแล้วโรงเรียนคงต้องคุยกับพ่อก่อนนะ
ตอนนี้ว่าคือปัญหามันอยู่ตรงไหน
เพราะพ่อเด็กบอกเลยว่าเด็กเป็นไข้
ไม่สบายปวดหัวเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะ

เด็กนักเรียนบางคนใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างป่ะ

ใช่ไหมถามเพื่อนเพื่อน เพื่อนว่ามีการวัดไข้ไหม

ต้องตามกันต่อแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ไปที่เรื่องของคุณมดดำบ้าง

เขาก็ลงไปนครศรีธรรมราช

ถูกอ่าไม่ใช่ไปอันนั้นด้วยแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งด้วย

ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วสำหรับพี่มดดำนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็คือเดินสายทำบุญแบบรัวเลยทีเดียว

ล่าสุดไปอีกนะคะรอบนี้ไปวัดยางใหญ่ตาพรานบุญ
จังหวัดพระนครศรีนครศรีธรรมราชค่ะ
เพื่อที่จะร่วมในพิธียกช่อฟ้า
ขณะร่วมพิธีเขาบอกว่าตกตะลึงมากทีเดียว
เพราะว่าก่อนทำพิธีเนี่ยมีแดดออกอากาศร้อนมาก
แต่พอเริ่มทำพิธีทันใดนั้นแดดที่ร้อนได้หายไป
ก็สร้างความตกตะลึงให้คนที่มาร่วมพิธีนะคะ
อกจากนี้ในคลิปก็ชาวเน็ตยังสังเกตเมฆบนท้องฟ้าที่ลอยอยู่
ก็ทำให้หลายคนต่างเรียกว่าเช็คกันว่า
จะเป็นตัวเลขต่างนานาก็นำไปลุ้นกันนะคะ
ทางนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมว่า
เห็นเป็นเลขอะไรกันนะจ๊ะ
โอ้โหวัดนี้นี่มดดำไปตั้งแต่
ยังไม่มี ไปพร้อมพี่แหละไปพร้อมพี่ครั้งแรก
แล้วพี่เช้าก็มีโอกาสได้ทำฐานพระด้วย
ครับผม ก็คือ คือเจ้าอาวาสวัดเนี้ยตอนที่ผมไปครั้งแรกเลยกับมดดำเนี่ยนะ
คือตอนนั้นไปถ่ายรายการมูไนท์นี่แหละ
แล้วตอนนั้นเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านป่วย นะแล้วคือเหมือนกับท่านน่ะจะจะตายแล้วล่ะก็ ครับ
เป็นเรื่องของปอดอะเออจะตายแบบท่านจะมรณภาพโอ้โหถ้าไม่ใช่ตายจะมรณภาพเนี่ยแหละ
นี่ฮะเจ้าวาดที่ใส่แว่น แล้วท่านก็เหมือนอธิษฐานอะว่า อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งตาย
ครับ เออให้สำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ย

เสร็จแล้วแกก็เนี่ยเริ่มมา เอ่อบูรณะพระผมอะตอนนั้นผมไปผมไปวันแรกผมก็ทำบุญไปให้หมื่นหนึ่ง ค่ะ
ผมทำบุญไปให้ท่านแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณมดดำเขาก็เหมือนแบบศรัทธา
เขาก็จะตามไปทำ เรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ก็มาชวนผมเนี่ยในการร่วมกันทำบุญ ตามไปทำเรื่อย

ก็ตอนนี้มดดำก็ยังต่อเนื่องจนกระทั่งทุกอย่างเสร็จรู้เรื่องได้ดี
เนี่ยนะฮะ แต่เรื่อง เลยต้องไปยกช่อฟ้า
แต่เรื่องปฏิหารเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของวิญญาณในการรับฟังรับชมนะฮะ
คือบางทีก็ที่นั่นคือชาวบ้านเขาจะนับถือตาพานบุญ
ที่หนูอ่านล่าสุดอย่างน้องก้าวอะน้องก้าวห้าร้อยแล้วกันนะคะคน
อาจจะเขาเก็ตชื่อนี้มากกว่าก็นับถือที่นี่มาก

เพราะว่าตั้งแต่มดดำพี่หนุ่มไปบูรณะที่นี่เนี่ย
เวลาทุกคนไปไหว้ตะไข่แล้วก็ต้องแวะที่พานบุญด้วย

ก็จะมีบานบุญท่านก็ให้มาผมก็ตั้งป้ายอยู่ที่นั่นเลย
แต่ว่าอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ไม่ใช่ไป แนะนำหรือส่งเสริม หรือ อะไรอย่างนี้นะครับ อู้อู้อู้อู้อู้นะ

นะฮะเห็นไหมเสื้อสีเดียวกับกำแพงโบสถ
ครับผม
ดูสิฮะมองแทบไม่ออกคิดว่าตุ๊กแก่

เปลี่ยนสีเข้ากับกำแพงเป็นคนที่แบบว่าเปลี่ยนสีเก่งเก่ง
นะครับ เนี่ยแซวแม้กระทั่งเขาไม่อยู่ดูสิ

กระทรวงอะไรนะ กระทรวงเวทมนต์ครับผม
ทำให้ผู้คนก็แตกตื่นกันนะ อือหือ

เสียงคงดังกว่านี้เยอะเลย ครับผมตรงนี้ นะฮะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งชาวบ้านเขาฮือฮาเหลือเกิน ไปพบแม่ตะเคียนกลางดึกโหยหวน เรื่องอะไรครับ
รุ่งเช้าไปขุดเจอไม้ห้าท่อนนะฮะไปดูเรื่องนี้หน่อย
ผู้สื่อข่าวก็รับแจ้งนะฮะจากนายชัยวัฒน์สายสุชนครับ นี่นะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า
ตำบลตากแดดครับอำเภอเมืองชุมพรบอกว่า
ขณะที่รถแบ็คโฮลนะครับของผู้รับเหมา
ขุดขยายคลองชุมพรตามโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรมชลประทาน
ไปขุดพบไม้ตะเคียนนะอายุเก่าแก่สามร้อยปี

ความยาวนะจากโคนไปถึงปลายประมาณสิบสามเมตรนะฮะ
โคนต้นใหญ่ประมาณสักสามคนโอบฝังอยู่ในดิน
จึงได้มีการนำขึ้นมาวางไว้บนดินนะฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันไป
นายชัยวัฒน์เปิดเผยต่อนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรถแบ็คโฮนะฮะ
ขุดพบเพียงท่อนยาวเพียงต้นเดียวนะเพียงท่อนเดียวเนี่ย
แล้วก็นำขึ้นมาวางไว้โดยผู้รับเหมาเนี่ยจะนำเลื่อยเนี่ยไปทำโต๊ะนั่ง

ต่อมามีชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เดินทางมาดูแล้วอยู่ชาวบ้านคนดังกล่าว
ซึ่งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับไม่มีอะไรผิดปกติเลย
กลับเกิดอาการตัวสั่นพูดเพ้อ
ทำให้ผู้รับเหมาคนดังกล่าวเนี่ยถึงกับภาวะ แล้วก็ยกมือไหว้ประงกประงก ครับ
ก่อนจะนำดอกไม้มากราบขอขมาที่หลุดปากนะฮะจะนำไปทำโต๊ะนั่งเล่น
พร้อมประสานไปทางนายสุนัยช่างสัจจานะครับเป็นกำนันตะบนตากแดด
บอกให้นำเอาไปไว้ที่วัดเถอะเนี่ยฮะเขาก็จะมาขนกันไป ใหญ่มากฮะ
หลังจากนั้นช่วงกลางดึกครับมีชาวบ้านเป็นผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เขาอยู่ใกล้บริเวณที่ขุดขยายคลองเนี่ยขณะกำลังนอนอยู่นะ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงโหยหวนคล้ายกับผู้หญิงเนี่ยร้อง
ชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อนะครับว่าแม่น่าจะเป็นลูกของแม่ตะเคียนนี่แหละ

ที่ร้องเป็นลูกแม่ตะเคียนแล้วร้องจะร้องยังไง

ประสานผู้รับเหมาบอกให้ช่วยขุดดินลงไปอีกหน่อย
ปรากฏว่าใกล้ใกล้กับจุดที่พบตะเคียนนะครับปรากฏว่าไปเจออีกนะฮะ

ไปเจออีกเป็นท่อนไม้อยู่เรียงกันห้าท่อนเลยคราวนี้

แต่ละท่อนเนี่ยยาวใกล้เคียงกันประมาณสองเมตร
ก็เลยนำมาวางใกล้กับต้นตะเคียนเป็นต้นแม่นะฮะ

มาวางรวมกันแบบนี้ เป็นแม่เป็นลูก โอ้โห ใหญ่
เป็นแม่แล้วก็ลูกอีกห้า

ที่อย่างที่บอกไปกำนันตะมนตากแดดเนี่ยก็นิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญแม่ตะเคียนพร้อมลูกตะเคียนอีกห้าท่อน

หมายเลขทะเบียนนะฮะเจ็ดศูนย์หนึ่งสามสามเจ็ดระนอง
อีกครั้งฮะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสามเจ็ดเขา

เขาบอกให้เคลื่อนย้ายไปยังวัดหนองมุก

ระหว่างที่กำลังขนย้ายชาวบ้านก็นำประทัดเนี่ย

ก็คือพูดง่ายตอนแรกเนี่ยไปขุดเจอมาต้นหนึ่งก่อน

เสร็จแล้วก็ตั้งไว้ปรากฏชาวบ้านเขาอยู่ใกล้กัน

นะไม่รู้หอยหวนยังไงแว่วอย่างนี้หรือเปล่า

จะเจอไปเจออีกห้าต้นเป็นต้นเล็ก

แม่ประทัดเมื่อกี้ก็มีคนต้องถ่ายรูปกันไว้
สำหรับตอนแรกคนที่ไปบอกว่าจะเอาไปทำโต๊ะนะ

เพราะว่าคนที่เขาไปดูเนี่ยเขาร่างกายเขาสั่น

เหมือนมีอะไรเข้าอะไรอย่างนี้

นะครับผมแต่รถแคคโฮก็ตักขึ้นมาใหญ่มากนะ

ดูนี่คนคนยืนแล้วคุณดูต้นตะเคียนดิ

แต่แม่ตะเคียนต้องอิ่มนะเพราะกินน้ำแดงหลายขวด
ตรงนี้นะอยากให้น้ำเปล่าวางสลับบ้าง

มีบางศาสตร์ก็บอกเอาน้ำเขียวนะ
ท่านอาจจะไม่ได้ชอบน้ำแดงก็ได้นะ ถูกป่ะ คือท่านอาจจะชอบน้ำเขียว ถูก

ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากไปแนวแบบสุขภาพหน่อยขอเป็นน้ำแบบ

น้ำสมุนไพร นี่ นี่ โอ้โห นะครับผมมาแล้ว
ว อิชิตันกันเลยนะคะ ครับผม
นี่นะครับสุดยอดเลย ต้องใส่แบบมีมีวิตามินบีลงไปด้วยเป็นอันคลาย

แม่ตะเคียนจะได้ชุ่มชื่นนะฮะมีสุขภาพดีเออลองดูก็ได้นะครับ
เผื่อจะได้เห็นเลขกับคนอื่นเขานะฮะ
มาถึงเรื่องของหน่อไม้กันบ้างดีกว่าพี่หนุ่ม
ตะเคียนผ่านไปฮือฮาหน่อไม้มีผมครับ
มีผมอยู่ในหน่อไม้เจ้าของงัดเสียมหักนำถวายวัดนะครับ
นักเสี่ยงโชคเตรียมส่องเลข นี่ฮะ นี่เหรอพี่ผมเหรอ
นะครับผมวันนี้ครับผมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสุนทร
อายุห้าสิบปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่หนึ่งจังหวัดกระบี่ครับ
นำหน่อไม้ไผ่ตรงหวานหรือไผ่ตรงกิมซุง
ที่ปลูกไว้ริมคลองพ่อถากนะครับซึ่งมีสนับแปลกมาก
นี่ฮะมามอบนะครับให้กับพระในในวัดเฉลิมพนมเขตครับ
เพื่อเก็บรักษาให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ดูกัน
เนื่องจากหน่อไม้ไผ่ดังกล่าวเนี่ยมีเส้นใยสีดำคล้ายเส้นผมของมนุษย์นะฮะ
สร้างความประหลาดใจให้ชาวบ้านแล้วก็พระเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
นายสุนทรก็เปิดเผยว่าตนเนี่ยปลูกไผ่เพื่อไว้กินหน่อ
ลูกตั้งแต่ครั้งที่ตนเนี่ยบวชประมาณสามปีก่อน
จากนั้นก็ตัดหน่อเนี่ยไปบริจาคให้กับงานศพในวัดเรื่อยมา
ไม่เคยขายเลยจนกระทั่งเข้าไปดูพบว่า
มีหน่อไม้บางหน่อเนี่ยนี่ครับมีเส้นผมขึ้นมา
ก็แปลกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้มาก่อน
จากนั้นได้เอาเสียมเนี่ยแทงเพื่องัดออกมา
ปรากฏว่าเสียมบิ่นไปข้างหนึ่งครับเสียมแข็งเนี่ยบิ่นไปข้างหนึ่งเลย
และระหว่างที่เดินกลับออกมาจากป่าไผ่เนี่ย
ก็พบกับงูจงอางขนาดใหญ่หนึ่งตัวฮะ
เลื้อยอยู่ริมคลองอีกจึงได้นำหน่อไม้เนี่ย
ให้กับพระที่วัดครับเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นมงคล

วิชาการด้านเกษตรมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
กล่าวว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากกาบของหน่อไม้ที่มีความชื้น
จนเกิดเชื้อราบางชนิดงอกออกมาครับ
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากเชื้อราชนิดไหนนะครับ
ด้านชาวบ้านก็ทราบข่าวเนี่ยก็เริ่มมีการสอบถามว่า
ตั้งไว้จุดที่ไหนอยู่ตรงไหนจะได้เตรียมไปขอเลขเด็ด
ตามความเชื่ออีกต่อไปครับผม
แต่ทางด้านวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นเชื้อรานะครับผม
ตรงนี้นะฮะ ผมว่า ดูเหมือนเป็นเป็นเป็นรากอะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นเชื้อราค่ะเหมือนเหมือนลักษณะเหมือนเชื้อรา

มันจะมีเชื้อราที่สามารถแบบว่าไปขึ้นอยู่ในสัตว์นะคะ
เวลามันงอกออกมามันงอกลักษณะนี้เลย

เป็นเส้นแข็งออกมา แต่บางทีเราไม่เคยเห็นคือ
คืออย่างของสัตว์อย่างนี้เวลามดมันตายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บางทีเนี่ยเชื้อรามันไปแบบช้อนชัยเข้าไปอยู่ในตัวมด
แล้วพอมดมันตายปุ๊บไอ้เชื้อรานี้มันไปงอกขึ้นมาเป็นอย่างนี้
เป็นเส้นเส้นอยู่ในตัวสัตว์อะไรประมาณนี้

แต่อันนี้ไม่รู้ยังไงแต่ว่าในเมืองไทยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้กันนะนะ
เขาก็อาจจะรู้สึกแบบแปลกใจแล้วก็แปลกตา
อย่าว่าแต่เราเลยพระยังงงเลย ดูหน้าดินะ ครับผม ก็งงไงว่า ทำไมขึ้นแค่ต้นเดียวไงไม่ขึ้นทั้งกอ ดูหน้าท่านดิ เอออาจจะไปเกาะอยู่แต่ต้นนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะฮะอีกอีกคนต้องลุงลุง

พ่อตาที่แบบผลักออกไม่ให้ถ่ายรูปด้วยกับป้าแตนอะไรเมื่อคืนไง
คนเข้าไปลงทัวร์ลงพ่อสุฤทธิ์
นี่อีกเรื่องนี้ก็มันตอนนี้ก็เป็นประเด็นอยู่เนี่ยเรื่อง

น้องการ์ตูน ไม่เคยออก ทำไมอะ แล้วเนี่ย

ตอนแรกคือที่เคยไล่เรียงไทม์ไลน์คือมีแฟนเป็นทหารเป็นนายร้อย
มีทหารบกทหารบกก่อนทหารบกแล้วก็ตำรวจ แล้วก็นี่ทหารเรือ ขาดทหารอากาศ
นี่เขาหมายถึงเรื่องก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เราเคยเห็นข่าวตาม
ที่เขาเคยมีข่าวที่ใส่ชุด พยาบาลเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะ
ก็คือตอนนั้นเขาคบกับตำรวจถูกไหมแล้วมีภาพพรีเวดดิ้ง
วันนี้คือเขาเลิกกันแล้วตั้งแต่ข่าวตอนนั้นเลิกกันไปก็จบกันไปแล้วก็หายกันในพักหนึ่ง
ล่าสุดปรากฏตัวมาอีกแล้ว คบกับทหารเรือคนหนึ่ง เป็น
ทหารเรือไปจีบเขาแล้วบอกว่าทหารเรือคนนั้นเป็น พนักงานล้างรถ
อ่า ซ้อนแผนกันเหรอ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปคบหากัน
ล่าสุดเมียทหารเรือโผล่มา
นั่นนะผัวกู แล้วกู โอ้
เนี่ยเพิ่งคลอดลูกด้วยเดือนมิถุนาเนี่ยไปอยู่กันได้ยังไง
เอ้าอ้าอนานข้าวย้าว
แต่ส่งไลน์บอกไม่ยอมเลิกไม่ยอมเลิก
แต่ว่าทางฝั่งของวันนี้ผมได้โอกาสคุยกับทางการ์ตูน

ยังไงก็ถามบอกว่าการ์ตูนตกลงเนี่ย

ลูกก็เพิ่งคลอดได้เอาไงจะเลิกหรือไม่เลิก อ่า

เพราะตอนนี้หนูประจำเดือนไม่มาเหมือนกัน อ่า อ้าว อุ้ย แต่ก่อนหน้านี้ก็แบบไอ้นี่หรือเปล่า ที่ผ่านมาไม่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ติดใช่ไหมอะนั่นน่ะสิ พ ยาบาล

แกบอกว่าไอ้นั่นก็คดีนั้นก็คดีว่าไป

โอ้โหแยกกันเขาบอกอยากให้แยกตอนนี้ใคร

ส่วนทหารเรือก็บอกว่าก็

พยายามจะตอนแรกก็บอกบอกทางนู้นบอกจะขอเลิกกับทางเมียเมียเมียหลวง อ่าฮะ
แต่ก็มาบอกเมียหลวงว่าไม่เลิก อืม
แล้วก็ผู้ชายก็ได้บอกทางการ์ตูนที่เป็น พยาบาลที่
พยาบาลปลอมคนนี้บอกว่า เลิกกับเมียไปแล้ว

ถ้าเกิดเขาประจำเดือนมาก็ต้องก็เป็นพ่อของเด็กเหมือนกันนะ

ทอ ขาดทอ
โถโถอะ

โอ้โห อืม
แสดงว่าต้องน่ารักต้องน่ารักนิสัยดีน่ารัก
อันนี้เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นเลยผมจะบอกให้ว่าอันเนี้ย น้องการ์ตูน
เก่งอะ ฮะ ไปให้สุดไง
ไปให้สุดนะนี่นะครับ

ไปอีกเรื่องต้นไม้ใหญ่ล้มล้มฟาดรถกระบะ

สาวท้องหกเดือนถูกไหม สาวท้องหกเดือนรอด นี่นะฮะ นะฮะ พระพระ
ก็คือทางศูนย์วิทยุเนี่ยเขารับแจ้งเหตุสพหนองไผ่
เขาบอกมีฝนตกลมกันโชคแรงมาก
เกิดอุบัติเหตุต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มลงมาฟาดรถกระบะ
ที่มีหญิงสาวตั้งท้องติดอยู่ในรถนะฮะ
เหตุไปเกิดบนทางหลวงหมายอ่าทางหลวงนะฮะหมายเลขยี่สิบเอ็ด
สายสระบุรีลมศักดิ์ฝั่งขาล่อง
บริเวณหลักกิโลที่หนึ่งหกร้อยหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองที่เพชรบูรณ์นะครับ

ทะเบียนพพชชิงหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ระยอง
สภาพด้านหน้าแล้วก็พังเสียหายหลังคายุบ
เนี่ยนะฮะอาสากู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือ

ต่อมาทราบชื่อว่านายสมยศอายุสามสิบสองปีเป็นคนขับ
อีกคนนึงชื่อว่าคุณพลอยฮะเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบแปดปีนะครับตั้งท้องหกเดือนครับ
ก็เรียกว่าอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยทำให้การจราจรฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
นั้นไม่สามารถเดินรถตามปกติได้นะครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็คือรอด

ทางฝั่งของผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกว่า
เขาคล้องพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่
ส่วนสามีเนี่ยคล้องเหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจาโร

นะฮะรอดมาทั้งสามีภรรยาเลย
ใช่ นะครับผม นะฮะ อ้าวโชคดีนะครับที่ไม่เป็นอะไรนะครับ
แต่ว่าก็ต้องระวังสักนิดนึงตอนนี้เนอะ
ลมเริมพายุฝนก็ต้องอันตรายอะ
พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะชาวเน็ตแห่อะไร

แองจี้คุณต้องเปลี่ยนวิธีการเขียนภาษาไทยของคุณบ้างนะ อันนี้สรุปแบบ

เปลี่ยนวิธีการเขียนหรือใส่แว่นตาง่ายกว่าพี่หนุ่ม

นี่ชาวเน็ตแห่ถามข่าว

คบไฮโซใช่เต้ยจรินทรหรือเปล่า

เห็นชัดกันทุกคนเลยพี่หนุ่ม
เบรกสักครู่ฮะเดี๋ยว ให้พี่หนุ่มใส่แว่นแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าครับ สักครู่ ค่ะ
ไปที่ เรื่องนี้ชาวเน็ตก็ไปเม้นถาม ครับ ผม
นางเอกร่างเล็กอย่างเชิงคบไฮโซใช่เต้ยจรินพรหรือเปล่า
ชาวเน็ตเข้าไปถามกันตรงเลยนะคะ

หลังถูกโยงมีชื่อเอี่ยวข่าวเมาส์จากสื่อดังว่า
ด้วยเรื่องของว่านางเอกสาวร่างเล็กเพิ่งเลิกกับแฟนนุ่มสุดชิค
อย่างเชิงกระแสคบไฮโซ
ปล่อยรูปคู่กับเพื่อนไฮโซออกมาเพื่อเช็คดราม่า
หลังจากมีไฮโซโปรไฟล์ดีมาตามขายขนมจีบเพียบเลย
ซึ่งสาเหตุที่หลายคนโยงว่าอาจจะเป็นคุณเต้ยเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์รูปกำลังยืนชมงานศิลปะอยู่
กับไฮโซคิดนะคะคณชัยเบนจรงคกุล
ช่างภาพหนุ่มอิสระชื่อดังทายาทของเจ้าสัวบุญชัยนั่นเอง
คนก็เลยบอกว่าไปถามกันนะนะ
เวลาเราไปส่องอินสตาแกรมก็เห็นเลยว่าแฟนคลับเนี่ย
คอมเมนต์ถามถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากทีเดียว

เพราะก่อนอันนี้ก็มีรูปที่แบบเขาไปทานข้าวกัน

กลุ่มของเต้ยนั่นแหละนะฮะ แองจี้ไง แองจี้รู้
ดีเนาะ คนก็ไม่น่าใช่นะ จะไม่ใช่ได้ยังไง คนก็เลยไปไปหยั่งเชิงถามแล้วคนเดี๋ยวนี้

สนิทกันหลายคน เขาเป็นเพื่อนเยอะ เขาอยู่
กับน้องมิวนิถา ถ่ายรูปกับเพื่อนดาราอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ครับผมแล้วช่วงนี้เต้ยมีข่าวแบบนี้พอดี

ก็เห็นน้องก็ถ่ายละครน้องเต้ยแล้วก็

แล้วก็เวลาว่างก็ไปถ่ายสเก็ตกับพี่เคนธิรเดช

ครับผมนี่โอ้โหภาพนี้สวยเลย
สวยจริงแต่บางคนแบบนะฮะ

แต่ถามว่าอย่างนี้ผู้ชายจะชอบ
แต่ถามจริงเวลาของพี่เช้าก็ไม่เห็นชอบแบบนี้นะ

ของพี่ชอบสวยถึกและบึกบึนนะครับ

มาทางด้านเรื่องราวของหมอโอ๊คกันบ้างดีกว่าครับ

เผยหาพ่อคงรวยมากในสายตาลูก

ก็มีคนพูดถึงอยู่บ่อยสำหรับครอบครัวของหมอโอ๊คสมิทนะครับ

หมอโอ๊คเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลสมิติเวศแน่นอน
ชื่อสมิท เพราะว่าชื่อสมิธนะครับผมนะฮะ
แล้วก็มาสมิติเวศนะครับผม

หมอโอ๊คก็ทำงานที่โรงพยาบาลสมิติเวชด้วยนะครับ
และที่สำคัญคือหมอโอ๊คก็ออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวว่า

ภรรยาเนี่ยน้องโอปอลจะโดนทักอยู่บ่อย

ทุกที่ที่ไปของอ่าที่เป็นไป
ทุกที่ที่ไปทำงานเนี่ยเป็นของคุณพ่อ
ซึ่งคงดูรวยมากในสายตาลูก
สมิติเวช สมิธ กับสมิ เวช ไม่ก็ ที่มีคน ไปไปอำกันที่บอกว่าคุณท็อป

เป็นเจ้าของแว่นท็อปเจริญนะ เพราะว่าท็อปจรนจรนกับเจริญ ดีงามมาก บอกว่าเป็นเจ้าของแว่นท็อปเจริญ

ถูกต้อง คือว่าเกี่ยวอะไรกับที่โรงเรียนหอวังนะ
ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะหมอก็บอกไม่เกี่ยว

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณเพชรกรุณพล
ก็ ชาวเน็ตนั้น

เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าน้องผู้หญิงอะ

แต่แล้วนี่สาวร่างเล็กนี่ไงน่ารัก

อยู่ด้วยกันเขาหวานนะทำขนมขนม
ใช่แล้วเพชรชอบให้มาชิมขนมที่คอนโด

เขาบอกว่ามาทานขนมที่คอนโดสิ

คนนี้แต่งเลยคุณเพชรบอกเขาจะแต่งกับคนนี้ จริงเหรอ

คุณเพชรกรุณพลนะครับผม

หนึ่งในในในลูกชายบ้านเมเกอร์กรุ๊ปเหมือนกัน ผมอืม

คืออยู่ในนั้น

ดมมีเข็มมีน้องแอฟทักษะออน
อยู่ในกลุ่มนั้น ก็อยู่ในบ้านนั้น

อย่าให้แฉนะกลุ่มลำเลียงน่ากลัวมาก นี่ไง

โทรหาผมผมลืมโทรหาแกสองสามอาทิตย์แล้วเนี่ย

ครับผมเรื่องของโน้นน่าจะเคลียร์ได้ประมาณนั้นแหละโทรละพี่หนุ่มพอแล้วละรอสองสามนาที

คุณหนุ่มกัญชัยอย่างนี้เขาบอก
ที่นั่นคือแบบกรมเขาเรียกว่าอะไรนะกระทรวงไอซีทีน่าจะ

พี่เป๊ะกันนิด เออพี่เป๊ะ เอาเอาเอา แล้วเป็นเจ้า
ครับผม ช่วงหน้า
เป็นเรื่องที่แฟนนั้นไปแห่เชียร์คุณ

ครับผมนะฮะมาถึงเรื่องราวของคุณ
สือต้ากับคุณกรนิดนึงดีกว่านะครับแฟนแห่เชียร์หลังเห็นภาพ
ศรีริต้ากับคุณกรอุ้มเด็กแนะให้มีเป็นของตัว
เองนะครับเป็นช่วงเวลาของคู่รักข้าวใหม่ประมันนะครับ
ที่ขยันเสิร์ฟภาพน่ารักน่ารักนะ
ปล่อยโมเมนต์อบอุ่นให้ได้เห็นกันตลอดเลยที

ศรีริต้ากับคุณกรณรงค์เดชนั่นเองนะฮะล่าสุด
ครับทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดหนักมากครับกับภาพ
ที่ทั้งคู่อุ้มเด็กซ้อมมีเบบีนะฮะงาน
นี้แฟนๆก็แห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว แนะนำ

อบอุ่นแล้วก็น่ารักแบบนี้เป็นของตัวเองซะ

นะครับก็ตอนนี้แกป่วยนะครับเป็นมะเร็งปอด
ดนะฮะก็รักษาอาการมาเนี่ยก็สอง
ปีแล้วนะครับตอนนี้แกบอกว่าอยากกลับไปร้องเพลง
แต่แกก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะฮะ
เนี่ยครับแกบอกแกสู้เนี่ยนะฮะ
อายุแกก็เจ็ดสิบหกปีแล้วนะครับ

มะเร็งปอดระยะที่สี่มาได้ประมาณสักเกือบสอง
ปีแล้วก็ต้องทำคีโมอย่างต่อเนื่องนะฮะน้ำ
ตัวก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ
อยากกลับบ้านโทษนะฮะอยากกลับไปร้องเพลง

ครับผม นี่ก็คุณอีฟ
ลูกสาวก็ลงลงรูปนะฮะ นะฮะ
นะครับก็ขอให้อาการของอาต้อย
ใช่ แต่แกดูแข็งแรงขึ้นแล้ว ดีขึ้น
ครับ นะฮะใบหน้ายิ้มแย้มแจ่ม นะฮะ
ใสนะฮะตรงนี้ อ้าว
อย่างกรณีพี่โรเบิร์ตเห็นตอนนี้

อื่นด้วยเชื้ออื่นด้วย
เพราะว่าร่างกายต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ครับ

บอกว่าโบกอมสมัครเข้าร่วมในหน่วยงานส่งเสริมวัฒนธรรมกองทัพเรือค่ะ
ล่าสุดพักโบกอมก็ได้เข้ากรมทหารเรือที่ หกหกเก้า
ประจำหน่วยบัญชาการทหารเรือจินแฮนะคะจังหวัดขยองสังใต้

ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โบกอมก็ได้เข้ากรม
โดยที่ไม่มีพิธีการ
คาดว่าจะปฏิบัติหน้าที่รวมแล้ว ยี่สิบ เดือนค่ะ
แล้วก็จะปลดประจำการในช่วงเดือนเมษายน สองพัน
นั่นเอง อีกสองปี แต่ว่าเขาก็มีซีรีส์เรื่องใหม่ นะฮะมีซีรีส์เรื่องใหม่อยู่นะครับ ใช่ค่ะ ฮะ
คนนี้นี่ดูซีรีส์ทุกเรื่องจริงนะเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยนั่นน่ะสิ

บทอะไรล่ะ เอาเรื่องชีวิตตัวเองก่อน เอาชีวิตตัวเองให้รอด บทละคร อุ้ย เนี่ยเอาอีกแล้ว
ไปเขียนเรื่องละคร นะฮะเรื่องรักแรก
พี่หนุ่มไม่ต้องเอาให้คนอื่นเล่นก็ได้อาจจะเป็นแบบเลือกให้คุณโป๊ปหรือแบบพระเอกในช่องณเดชน์อย่างเงี้ยเล่นเป็นพี่ก็ได้

ใช่เหรอ ครับผม

พรุ่งนี้ขอให้รวยนะคะ